ใครอยากเห็งอยากปังฟังทางนี้เลยจ้ะ
วันนี้หมอไก่พพาธินีจะพาคุณผู้ชมไปขอพรแบบปัง
กับหลวงพ่อโตและเจ้าแม่สร้อยดอกหมากแห่งวัดพนังเชิง
ปังขนาดไหนเตรียมตั้งใจฟังให้ดี
และบอกเลยว่าของรางวัลรออยู่ตรงนี้
ติดตามกับช่วงพิกัดเฮ่ง
สวัสดีค่ะ พิกัดเฮงวันนี้นะคะ หมอไก่ยืนอยู่ที่วัดพนัญเชิงวรวิหารจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ที่วัดนี้นะคะมีพระพุทธรูปสำคัญอยู่องค์หนึ่งค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะหมอไก่จะพาท่านผู้ชมค่ะไปสักการะพร้อมกันค่ะ

วันนี้นะคะหมอไก่ได้รับเกียรติจากพระอาจารย์มหาขุนพลค่ะที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้ค่ะ
ยังไงรบกวนพระอาจารย์ช่วยนำเข้าไปสักการะหลวงพ่อโตนิดนึงนะคะค่ะ

เวลามาวัดเนี่ยก็คือจริงๆคนก็อาจจะมีเรื่องต่างๆ

หลายคนที่มาเนี่ยก็จะมาขอเรื่องโชคลาภ

เนี่ยค่ะเราต้องนำของอะไรมาถวายคะ
สถานที่แห่งนี้เนี่ยไม่ได้ไม่ได้จำกัด
แต่ส่วนใหญ่ที่เราจะเห็นก็คือเห็นคือจะเป็นผ้าห่มหลวงพ่อโต

ที่เราสามารถมาไหว้ขอพรได้
ที่ประชาชนจะมาก็คือรู้จักอยู่สองอย่าง
หนึ่งหลวงพ่อโตสองก็คือแม่สร้อยดอกหมาก

ช่วยนำไปไหว้เจ้าแม่สร้อยดอกหมากหน่อยนะคะ

รถมอเตอร์ไซค์อยู่ดีก็รถสะบัดล้มลงไป

เพราะว่ารถสิบล้อเนี่ยมาติดกับเราเลย

ให้รอดคิดว่าตัวเองก็ไม่รอดแล้วแน่นอน
เพราะยังไงสิบล้อเบรกอะไรไม่ทันแน่

พระอาจารย์คะอย่างองค์นี้ก็คือ

มีความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันยังไงคะ

บริเวณแห่งนี้ก็คือจะมีกษัตริย์ผู้ผู้ปกครอง

ก็น้อยใจเนาะตำนานเนาะบอกว่ากลั้นใจตาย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

เจ้าแม่สร้อยดอกหมากองค์นี้นี่คือเป็นเป็นองค์จริงเลยใช่ไหมคะ

และอย่างคนที่เขามาไหว้บูชาเจ้าแม่สร้อยดอกหมากอะค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขามาขอพรเกี่ยวกับเรื่องอะไรอะคะ
เรื่องความรักบ้างเรื่องอะไรบ้างอันนี้ก็เป็นความเชื่อ
ของที่แบบว่าเขานิยมมาถวายกันเยอะๆเลย
แล้วก็อาจจะมีแบบผลไม้บ้างอะไรบ้าง

มาขอพรค่ะเรื่องความรักค่ะ
เห็นว่าที่นี่พระแม่ท่านศักดิ์สิทธิ์

แต่ว่าก็ไม่รู้ว่าที่นี่คือสารเจ้าแม่อะไรอย่างนี้

ก็เห็นเหมือนเคยในฝันเราเลย
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวพิกัดเห็งในวันนี้ค่ะ
สัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน

คำตอบอยู่ในสกรูปเมื่อสักครู่เรียบร้อย

มาตอบคำถามกันได้ผ่านทางเฟซบุ๊ค
คนนิยมนำสิ่งใดมาถวายหลวงพ่อโต
น่าจะตอบได้แล้ว แล้วบอกหน่อยแล้วกันคุณชอบช่วง และ
พิกัดเห็งของหมอไก่เพราะอะไร
ใช่แล้วค่ะและนี่เลยค่ะวันนี้นะคะ
ของรางวัลที่ผู้โชคดีจะได้รับไปอยู่ตรงหน้านี้แล้วนะคะ
เอาล่ะส่วนใครจะเป็นผู้โชคดีที่ตอบคำถามได้ถูก

เราจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในตลอดข่าววันพรุ่งนี้ค่ะ